สงฆ์ที่ไม่ค่อยดีออกมามันก็ทำให้เสื่อมศรัทธา
คือบางทีมีผู้กระทำผิดแค่นิดเดียว
แต่มันเสียหมดเลยทั้งวัดทั้งวงการเลยนะคะ
เหมือนกับเรื่องนี้เหมือนกันอันนี้มีภาพในสังคมออนไลน์
แชร์ภาพข้อความสนทนาระหว่างผู้ชายสองคน
ถามว่าสองคนนี้เขาทำอะไรกันโชว์อวัยวะเพศกันค่ะ
ทีนี้อีกฝ่ายนึงเนี่ยคือนุ่งแบบนี้สีเหลืองอะ
ห่มเหลืองแบบนี้ด้วยนะคะค่ะแต่งกายคล้ายพระสงฆ์อะโอ้
เออแล้วก็มีการชักชวนคู่สนทนาบอกว่ามาอยู่ด้วยที่วัดไหมล่ะอย่างนี้นะ
เป็นข้อความที่ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลนะคะชายคนนึงส่งภาพอวัยวะเพศให้กับอีกฝ่าย
แล้วก็ชักชวนอาบน้ำชวนมาอยู่ด้วยกัน แต่ที่คนเห็นแล้วมันทนรับไม่ได้จริงๆก็เพราะว่า
ชายคนนี้แต่งกายคล้ายพระสงฆ์สวมจีวรมีข้อความชวนให้มาอยู่กุฏิและบอกอีกว่าพระในวัดระดับเจ้าอาวาสก็มีรสนิยมทางเพศเหมือนกันด้วย
ทีมข่าวตรวจสอบค่ะ ทราบว่าชายที่นุ่งเหลืองโชยเพศเป็นสามเณรรูปหนึ่ง
อยู่ที่วัดย่านบางบ่อจังหวัดสมุทรประการ ก็นำภาพบางส่วนไปสอบถามชาวบ้าน
ซึ่งทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันที่เห็นแล้วเนี่ยนะคะบอกว่าไม่เหมาะสมเลยค่ะ
ทั้งนั้นเนี่ยไม่ดีมันตั้งแต่เริ่มแรกแล้วจะ เป็นของที่ไม่ดีไง ก็ไม่ควรทำ
เป็นเด็กยังขนาดนี้โตขึ้นมามันก็เลิกไม่ได้มันไม่ใช่อะ ไม่สมควรจะ
ถ้าอยากจะทำก็ไปสละ
ไปข้างนอกก็ยังไม่ดีเลย เป็นคนยังไม่ดีเลย
คนท่วงไปก็รับไม่ได้เหมือนกัน เออใช่ เราก็ดูของเราคนเดียวเลย
ไม่ต้องส่งไปให้คนอื่นเขาดู อืมเราดูของเราเอง จ้ะ คนศาสนาพุทธ รับไม่ได้ แต่แต่แต่พระไม่พระ
พระไม่พระก็ไม่ไม่ใช่รับไม่ได้ คนก็เหมือนกัน
อยู่ดีดีจะเอาของวันนี้ไปส่งให้คนอื่นดูได้ไง ได้ยังไง ทีมข่าวค่ะ
ไปที่วัดนี้นะคะไปพูดคุยกับเจ้าอาวาสสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เจ้าอาวาสยอมรับค่ะว่าชายที่อยู่ในภาพเป็นสามเณรในวัด
แต่ว่าไม่ใช่พระนะคะก็ได้เรียกมาสอบถามแล้ว
และทางสามเณรยอมรับว่าทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการเพิ่งทำครั้งแรก
เจ้าวาดก็เลยตักเตือนให้โอกาสปรับปรุงตัวและห้ามแชทข้อความลักษณะดังกล่าวอีก
ส่วนที่มีการเขียนคือพาดพิงไปถึงพระรูปอื่นในวัดว่ามีรสนิยมทางเพศเหมือนเขาเนี่ย
เชื่อว่าสามเณรคงไม่ได้ตั้งใจใส่ร้ายใครเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ต้องเข้มงวดในการดูแลมากขึ้นนะคะ
ฟังเสียงของเจ้าอาวาสหน่อยค่ะ
ก็มีทีนี้ว่าจะทำไงก็ทำไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้นะฮะ
นี่ยังอยู่ที่ตัวเขาเองแล้ว ในระเบียบของวัดเนี่ยไม่ใช่พระฮะก็
ก็ต้องดำเนินการว่าเขาเป็นเนรอยู่นะในความเห็นเรื่องเขาไม่เป็นจริง
อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเพราะว่าไอ้ตัวอยู่นี่อันนี้อยู่นู่น
อยู่คนละที่กันมันไกลกัน มันก็ต้อง มีการ วางกฎวางระเบียบ
ลงโทษกันนิดหน่อยอย่างเงี้ยถ้ามันถึงขั้นหนักก็ ถึงขั้นศึก
นะฮะถ้าไม่หนักก็มาคุยกันได้ว่าอนุโลมได้นะ
อยู่ไปจะทำต่อไปอีก อ่าทีนี้พูดคุยกับทางสามเณรเนี่ยค่ะ
สามเณรอายุสิบแปดปีก็ยอมรับว่าเป็นคนที่อยู่ในแชทนี้จริง
รับว่าทำเรื่องไม่เหมาะสมแล้วก็กราบขอโทษท่านเจ้าอาวาสขอโอกาสปรับปรุงตัว
โดยบอกว่าตัวเองบวชเนรที่วัดนี้มากว่าห้าปีแล้ว หลังจากทำวัดเสร็จก็เข้าไปเล่นมือถือในกุฏินะคะ
กระทั่งช่วงบ่ายวันนี้มีผู้ชายสวมจีวอนใช้ไอจีทักมาคุยกันตั้งแต่บ่ายสองถึงสามทุ่ม
แล้วทีนี้ฝ่ายตรงข้ามก็ขอดูก็เลยส่งรูปให้ดู
ไม่รู้ว่าภาพนี้ถูกแชร์ออกไปจนกลายเป็นข่าวอะค่ะอันนี้เสียงของสามเณรนะคะ ไปฟังกันหน่อยค่ะ
เข้าไปหยอกน้องเขาเล่นครับ แล้วน้องเขาก็ขอรูป
ประมาณนั้นครับ ลักษณะเหมือนอีกฝ่ายหนึ่ง เชื้อชวนก่อน ครับ ครับผม
ก็คุยเล่นกัน แล้วก็ น้องเขาก็มาบอกอีกทีว่า
เขาส่งรูปไปให้เพื่อนเขาดู
ได้พูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสแล้วใช่ไหมคะ อืมท่านว่ายังไงบ้าง ครับผม ท่าน เมตตาให้โอกาสครับอขอโทษในสิ่งที่กระทำกระทำลงไปเพราะความคึกคะนองครับ
ทางสามเณรก็ยืนยันว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะใช้มือถือเล่นโซเชียลให้ระมัดระวังมากขึ้นนะคะ
ไม่ใช่แค่สามเณรหรอกคนทั่วไปด้วยนะคะ
เล่นโซเชียลอะไรอะไรก็ถูกแคปได้หมดภายในไม่กี่วินาทีนะ
เป็นพระเป็นสามเณรนี่โชว์วิวแบบนี้ไม่ได้นะคะ
มันต้องสำรวมค่ะ เออ คุณผู้ชม